แต้วเดินไปบอกเธอเลย

เมื่อวานนี้ค่ะเธอมาบันเทิงไทยรัฐค่ะ

เพราะว่าทั้งหมดก็คือเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันนะคะ

มีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันก็ปกติในวงการนี้เลย

ถ้าเกิดมีความสุขก็ดีใจ
มันไม่ได้มีอะไรแล้วไม่มีใครทำอะไรผิดอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวมันจะเข้าใจกันผิดหรืออะไรอะไรอย่างนี้
แต่ว่านอกรอบเราก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีอะไร

และเราก็ยังโสดอยู่ไหมคะ ใช่ค่ะ เหมือนเดิมค่ะก็ก็ดีค่ะทำงานไปก่อน
ไม่ได้รีบค่ะ แหมตอนโสดนี่ยิ้มแห้งๆอยู่นะคะ แต่เอาจริงเธอสวยขนาด
ก็มีคนมาจีบแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนนี้ก็คือทำธุรกิจอยู่นะคะก็เลย